ในส่วนของผู้ที่ขับรถซูซูกิสวิปสีแดงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ปรากฏว่ามันก็มีกรณีเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวละครสำคัญในกรณีนี้ด้วยนะครับ
โลกโซเชียลได้แชร์เรื่องราวส่วนตัวของเขา
ปรากฏว่ามีคนขับรถของบริษัทของตัวเองไป
แล้วไปเจอรถสวิปสีแดงเข้า
พอมองเห็นปุ๊บก็เลยไม่ยอมหลีกทางให้
เพราะอาจจะเลิกลากันแล้วก็มีปัญหาอะไรกันอยู่นะครับ
ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความกรณีนี้นะครับ
โดยบอกว่าเออเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง
เป็นเจ้าของทีมสแตนบายรถพยาบาล

ขายดาวต่อให้กู้ภัยซึ่งเป็นเพื่อนกัน

พอฝ่ายหญิงไปเห็นรถพยาบาลของทีมสแตนบาย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราไปถาม
นายจิรากรแทร่ตั้งหรือว่านายเอ็กซ์
ซึ่งเขาก็ชี้แจงว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท
เจ้าของรถฉุกเฉินนะครับอย่างที่แชร์กัน
เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายรถพยาบาลเท่านั้น

นางสาวจิราพรจุ้ยเสงี่ยมหรือว่าแก้ว
หญิงสาวที่ขับซูซูกิสวิปสีแดงจริง

ตั้งแต่สามสี่ปีก่อนแล้วนะครับ

ไม่เคยขัดแย้งอะไรกันด้วยตอนที่เลิกรากัน

ส่วนนายสมบูรณ์เกิดทรัพย์
ซึ่งเป็นคนขับรถฉุกเฉินวันที่เกิดเหตุ

เพราะฉะนั้นไม่เคยทราบเรื่องราวมาก่อน
ระหว่างเขากับคนขับรถซูซูกิสวิปสีแดงเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นคือ

จากที่จบไปแล้วเนี่ยคือไม่มีการติดต่อ
ไม่มีการพูดคุยไม่มีการอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ
ไม่มีการ มีข้อพิพาท ขัดแย้งอะไรอย่างนี้

อย่างที่บอกครับว่ามือมันไม่มีอะไรที่จะเป็นมูลเหตุมาได้ว่าจะต้องมาเชื่อมโยงกันอีกไงเพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรเลยอะ เออก็คือบอกโอเคถ้าสมมติว่าเฮ้ย ยังมีปัญหาคือบอกเฮ้ยมึงมายุ่งกับกูกูนู่นกับมึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีไง คือถ้าเกิดว่ายังพอมีบ้างมันอาจจะเออเชื่อมโยงมาถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันไม่มีจริงและอีกอย่างคือ เจ้าตัว
มีเรื่องกับเจ้าตัวคนที่ขับก็คือก็คนละคน
แล้วน้องคนนั้นก็คือน้องเคนน้องที่ขับรถวันนั้นก็คือ
เพิ่งมาทำงานเขาก็ไม่ได้รู้ข้อมูลว่ายังทำงานไม่ถึงปี
ถ้าถามตัวผมผมยืนยันแล้วว่าผมไม่มีคืนและผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ต้องถามตัวเขาถ้าถามตัวเขาอันนี้ถ้าถามว่าในความรู้สึกพี่
พี่ก็คือพี่จะไปตัดสินแทนเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าเราพูดไปปุ๊บเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยปากปำหรือเปล่าใส่ความหรือเปล่า
ความผิดมันก็จะตกอยู่ที่เราอีก
ฝ่ายบริษัทเนี่ยเขายืนยันแหละว่า สิ่งที่เขาไปเจอที่มีคนไม่หลีกทางรถฉุกเฉินให้เนี่ย
ไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว ค่ะ
เพราะเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าไม่หลีกเพราะ หลีกไม่ได้จริง
หรือว่าเรื่องจิตสำนึกอันนี้เขาไม่รู้ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อช่วงกลางดึกบริษัทสแตนบาย
บูแลนซ์จำกัดก็ต้องออกแถลงการเพื่อขอโทษสพชนะฮะอย่างที่ท่านฟังไปเมื่อสักครู่แล้ว
เพราะว่ามีคนโทรไปแบบโอ้โหที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าถล่มสบชเละเลย
เพราะว่ากลายเป็นเจ้าหน้าที่ของสพชซะเองที่ไม่ยอมหลีกทางให้รถฉุกเฉิน
ส่วนการที่บอกว่าให้บริการแบบรถเถื่อน นายจิรากรแซ่ตั้ง หัวหน้าฝ่ายรถพยาบาลของบริษัท Standby Ambulance จำกัด
บอกว่า รถคันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ในการกู้ชีพและปฐมพยาบาลครบตามมาตรฐานกำหนด
แต่ยอมรับว่ายังอยู่ในระหว่างการขออนุญาต ยังอยู่ในระหว่างการขออนุญาตนะ
ส่วนนายสมบูรณ์คนขับรถวันเกิดเหตุถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์
ตอนนี้ทางบริษัทสั่งพักงานสิบห้าวันนะฮะ
เพราะถือว่าการโพสต์คลิปไปก็ทำให้เกิดผลกระทบกับหน่วยงานอื่นเขา
โดยเฉพาะสพชแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
นี่แหละค่ะคนที่ขับรถ